ที่นี่กันไปดูต้นตะเคียนกันค่ะงวดนี้ต้นตะเคียนไม่มาไม่ได้แล้ว
ไปค่ะ นี่คือบรรดาเซียนนักขูดนะคะคุณ
มารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายในช่วงปลายเดือนแบบนี้นะคะ
นี่ไปกันที่วัดสว่างอารมณ์เขามารูปคำส่องหาความโชคดีกัน
ที่ต้นตะเคียนโบราณอายุกว่าสองร้อยปี ต้นนี้เนี่ยเคยจมอยู่ในบ่อทรายที่จังหวัดกาญจนบุรี ครับ
แต่ตอนนี้มาสร้างความฮือฮาให้โชคแก่ชาวบ้านที่มากันมากมายมาแล้วหลายต่อหลายงวด
โดยช่วงนี้นะคะชาวบ้านเขาจะมาลูบคำกันเยอะเป็นพิเศษเนาะ
จะมาถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยจะเอาแป้งมาโรยด้วย
วิธีการขอโชคลาภก็มีหลายวิธีค่ะคุณผู้ชมทั้งทาทั้งถูทั้งโรยจนขาวโพลนไปทั่วต้นแบบนี้
บางคนก็เขย่าเซียมซีก็มีเหมือนกัน ได้ยินเสียงแก๊กแก๊กแก๊กแก๊กแก๊กไหม เออ ถูกต้องแล้วนะคะมีการจุดธูปกราบไหว้ด้วยนะคะเพ่งมองจ้องแล้วจ้องอีกถ่ายรูปกลับบ้านไปก็แล้วยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันใครมองเห็นเลขอะไรก็สุดแล้วแต่นะคะจ้องกันไปจ้องกันมาจนได้เลขที่พเออได้ยินได้ยินได้ยินเขย่าเซียมซีใช่ไหมล่ะอือฮึ อใจอ้าวออกมาหน้าวัดออกมาเลย ออกมาซื้อลอตเตอรี่นี่แหละค่ะมันก็จะมีแผงลอตเตอรี่อยู่หน้าวัดเป็นธรรมดานะ เรียกว่าวัน อืมครับ
Stop Service จริงๆนะคะแต่ว่ายังไงก็ยืนยันแล้วก็ย้ำคุณผู้ชมนะว่ามันเป็นวิจารณญาณส่วนบุคคลเป็นความเชื่อส่วนบุคคล

เออไปดูกันดีกว่าว่าจ้องหาอะไร
ตาก็จ้องมองกันรู้สึกเสียวซ่านหัวใจ รักฉันก็ไม่รัก หลงฉันก็ไม่หลงฉันยังอดโคมเธอไม่ได้ เธอช่างงามวิไล เธอช่างงามวิไลเหมือนดอกไม้ที่เธอถือมา

จ้องจนแหมต้นตะเคียนนี่จะแตกอยู่แล้ว
แล้วตกลงได้ไหมอะ ไม่รู้เหมือนกัน ได้เขาจะบอกเราเหรอ?
กลัวเลขอะไรนะ มันแก่น กลัวเลขแก่น